เมื่อกี้จัวเอาไว้ เรื่องคุณคุณแม่ นี่เอาจริง โอ้
ถ้าเกิดว่าตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ ยี่สิบสี่ กุมภาปีที่แล้ว
จนถึงตอนนี้คุณผู้ชมนี่คือปีกว่าแล้วนะ
แล้วทำไมแม่ถึงบอกว่าแม่มีหลักฐานชัดเจน

แล้วเดี๋ยวแม่บอกว่าเตรียมแล้วเดี๋ยวจะรื้อคดีเรื่องนี้ใหม่
เอาดี น้ำ แข็งใหม่แน่นะ ค่อยๆ ฟัง
นี่แม่บอกแบบนี้ไงเตรียมแล้ว
จะร้องศาลให้รื้อคดีใหม่ว่าลูกแม่โดนฆาตกรรม
แสดงว่าต้องมีข้อมูลใหม่อะสิ ใช่แล้วข้อมูลใหม่นั้นคืออะไร
ทำไมเพิ่งมาเปิดตอนนี้นี่คือคุณแม่พนิดาค่ะ
คุณแม่เนี่ยนะมาพร้อมกับทนายความ
มาที่กองบังคับการปราบปรามจะแจ้งความดำเนินคดี
กับหนึ่งในผู้ต้องหาแก๊งสปีดโบ๊ท
ทำไมเกี่ยวกับข้าเหรอยังค่ะยัง
อันนี้แม่บอกว่าแม่ไปเจอข้อมูลมาว่า
หนึ่งในนั้นเอาบัตรเครดิตของน้องโม
ไปรูดซื้อสินค้าหลังจากที่ตังโมตกเรือแล้ว

เป็นคนสนิทของแตงโมโอ้โหแม่พูดแค่นี้พูดชื่อเลยก็ได้
รู้เลยว่าคือ ถ้าสนิทเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่ะ
ปอกับเบิร์ตเนี่ยอาจจะไม่ได้สนิทมาก
แต่สนิทเนี่ยจะเป็นผู้หญิงใช่ไหม ใช่

เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยฟัง คือแม่บอกว่าคนสนิทของน้องโมเนี่ย ครับ
เอาบัตรเครดิตไปใช้สามครั้ง ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย
เป็นช่วงที่น้องตกเรือแล้วกำลังหาน้องอยู่
วันไหนบ้าง ยี่สิบสี่ กุมภา ห้าทุ่มห้าสิบห้านาที
อันนั้นคือวันที่คุณตังโมตกเรือเลยนะแล้วครั้งที่๒
ที่ไปรูดใช้คือ ยี่สิบห้า กุมภาตอนนั้นก็ยังหาคุณตังโมไม่เจอค่ะ
ตอนสองทุ่มสิบเจ็ดนาทีนี่นี่นี่เห็นไหมและอีกช่วงหนึ่งก็คือ
คืนวันที่ยี่สิบหกกุมภาจริงวันที่ยี่สิบหกกุมภา
ตอนบ่ายเนี่ยเจอร่างของน้องโมแล้วนะ อันนี้คุณผู้ชม
มีการไปรูดบัตรเครดิตตอนประมาณ ตีสองครึ่ง
แปลว่าเข้าสู่วันที่ ยี่สิบหก ไปรูดใช้บัตรก่อน แล้วตอนบ่ายก็มาเจอร่างของตังโม
นอกจากนี้ยังพบว่ามีการรับเงินจากกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุ
ยกผลประโยชน์ให้กับลูกสาวบุญธรรมซึ่งเป็นลูกสาวแท้ๆของผู้จัดการแตงโมอะ
โดยรวมแล้วเนี่ยคือหมายถึงกระติกแหละ
ก่อนหน้านี้ มีการไปยื่นคำร้องต่อสารขอรับส่วนแบ่งจากกรมธรรม์
ในฐานะแม่เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วใช่ไหม
แล้วแม่บอกนะว่านอกจากจะฟ้องคนสนิทของน้องโมแล้วเนี่ย
ยังเจอหลักฐานใหม่หลักฐานใหม่ไอ้ที่ว่านี่แหละ
ที่บอกว่าจะรื้อคดีว่าเป็นคดีฆาตกรรมเนี่ย
แม่บอกว่าแม่มีคลิปเสียงจากกล้องหน้ารถ
หลังจากที่น้องโมเสียชีวิตมีการสนทนาระหว่างหนึ่งในผู้ต้องหากับบุคคลภายนอก
พฤติกรรมเนี่ยมันส่อเจตนาชัดเจนว่ามีเจตนาฆ่าแตงโมหวังผลประโยชน์ อุ้ย
บอกแบบนี้เดี๋ยวต้องไปดูนะไอ้เรื่องกล้องวงจรปิด
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่กล้องวงจรปิดกล้องติดหน้ารถ
เพราะเรื่องคลิปเสียงเราก็เห็นข่าวกันมาตลอดว่า
มันไม่มี เสียงมีแต่ ภาพ ไม่มีเสียง เออ
นั่นน่ะสิมีการพูดถึงหลายครั้งพูดถึงบ่อยนะตอนคดีดัง
ใช่ เลยตรงนี้แม่บอกว่าจะยื่นต่อสารขอรื้อขึ้นมาพิจารณาใหม่ โอ้โห
จากประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย
เป็นคดีฆาตกรรมโอ้ยทีนี้คุณผู้ชมพอแม่พูดมาขนาดนี้
คนสนิทของน้องโมเป็นอดีตผู้จัดการใครล่ะ
ก็คนก็ถามถึงว่าใช่กระติกใช่ไหมเราก็เลยต้องไปถามคุณกระติกเหมือนกันค่ะ
คุณกระติกบอกว่าอ่านข่าวก็เดาได้เลยว่าแม่หมายถึงใคร
ยืนยันได้เลยนะว่าตัวติกเองน่ะไม่เคยใช้บัตรเครดิตหรือว่าทรัพย์สินอื่นของตังโม
จากเงินในฐานะผู้จัดการส่วนตัว
เรื่องกรมทันของแตงโมล้านหนึ่งที่มอบให้กับลูกสาวอะ
แม่ก็เป็นคนไปรับมามาฝากที่พนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
แล้วเธอก็ไปรับมาเก็บเงินเอาไว้ในบัญชีลูกสาวไม่เคยยุ่งเกี่ยวด้วย
อันนี้คุณกติกชี้แจงแล้วก็ถามคุณกติกเอาไงอะ
ถ้าเกิดว่าคุณแม่พูดแบบ นี้แล้วอะ คุณกติกบอกว่าเดี๋ยวก่อนเออ เออเออเอาไง
เดี๋ยวก่อนขอไปดูเรื่องคำให้สัมภาษณ์ของคุณแม่แบบละเอียดก่อน
ถ้าเกิดคำสัมภาษณ์ของคุณแม่ทำให้กระติกเสียหายแบบชัดเจนเนี่ย
ติกก็ต้องดำเนินการต้องปกป้องตัวเองเหมือนกันค่ะ